โดนยิงเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บหนึ่งนายนะครับ

การตายของสารวัตรสิวนั้นอยู่ภายใต้การรับผิดชอบของกองปราบ
แล้วก็กรณีที่ตำรวจไปร่วมงานเลี้ยงในคืนนั้น

อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจภูทรนครปฐม
วันนี้ก็เร่งสืบสวนสอบสวนขยายผลครับ
มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมีทั้งเคร้อยร้านบุกมา
แล้วก่อนหน้านั้นก็คุมตัวกำนันนกไปฝากขัง
วันนี้มีตัวละครใหม่ปรากฏผู้ชายคนนี้ครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ใส่เสื้อสีน้ำเงินลักษณะคล้ายคนงาน
เอ๊ะเขามาทำไมนักข่าวบอกว่าพอเห็นหน้าแล้วยิ่งอยากรู้
เพราะจู่คือน่าเครียดแล้วร้องไห้
เอาเสื้อขึ้นมาเช็ดน้ำตามีเสียงสะอื้นด้วยนะฮะ

รู้อีกทีคนนี้เป็นคนงานบ้านกำนันนกครับ
วันนี้เดินทางมาตำรวจคุมตัวมาสอบปากคำ

ก่อนจะคุมตัวออกไปแล้วขึ้นรถตู้
เดินทางออกไปจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
เพื่อไปขุดหาของกลางชิ้นสำคัญ

น้องน้องบอกตอนนั้นแล้วแล้วกำนันเป็นคนสั่งให้ยิงหรือว่าเราเราเป็นคนใครเป็นคน
คุณดนรวีนักข่าวของเราพยายามถาม
ไม่ได้ยินคำตอบแต่ได้ยินเสียงสะอื้น

กำนันสั่งให้ยิงหรือเปล่าหรือมันเกิดอะไรขึ้นคืนนั้น
เจ้าตัวไม่ได้ตอบคำถามใดของนักข่าวนะครับ
ผู้ชายคนนี้คือในเก่งครับ
ในเก่งเป็นคนงานของกำนันนก
ในเก่งนั้นสารภาพว่านำปืนไปฝัง
เพื่อทำลายหลักฐานปืนกระบอกที่ใช้ก่อเหตุ
ก็คือกระบอกที่ใช้ยิงสารวัตรสิวเสียชีวิต
และพันธุ์ตำรวจโทวสินบาดเจ็บ
หลังจากนั้นกลับไปที่บ้านของตัวเองหนึ่งคืน

เขาได้รับมอบหมายว่าให้เอาปืนกระบอกนั้นไป
เขาก็เอาปืนห่อด้วยผ้าสีขาวและสีทอง
พันเอาไว้ใส่ถุงพลาสติกเอาไปไว้หน้ารถจักรยาน
สแตนบายรอคำสั่งว่าจะให้เอาปืนนี้ไปไว้ที่ไหน
ไปทำลายที่ไหนฝังที่ไหนเอากลับบ้านด้วยหนึ่งคืน

สุดท้ายไปขุดหลุมฝังเอาไว้ริมบึงข้างบ่อประปา

แล้วกลับบ้านทำตัวเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ก็นี่แหละค่ะพอสอบปากคำเสร็จเรียบร้อย
ตัวในเก่งคนนี้ก็ถูกตำรวจควบคุมตัว
พาขึ้นรถไปดูจุดที่อำพรางอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
เนี่ยค่ะจุดแรกที่ตำรวจพาไป
ในเก่งคนงานบ้านกำนันนกอะนะคะ
จุดแรกไปที่ท้ายอ่างเก็บน้ำประปานคร
ที่จังหวัดนครปฐมนั่นแหละ
เจ้าตัวรับสารภาพว่าเป็นคนเอาปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ไปฝังเอาไว้ตรงนี้ค่ะ
ใช้เวลาในการหาเนี่ยขุดเนี่ยนะ ขุดจุดที่ฝังประมาณห้านาที
จุดที่ฝังอยู่หลังกรงสุนัขได้ยินเสียงสุนัขเห่าใช่ไหมคะ
จุดที่ฝังอยู่หลังกรงสุนัขนี่แล้วก็เจอปืนจริงจริง ครับ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ ลักษณะก็คือ
ห่อกับผ้าปูโต๊ะจีนคืนนั้นนั่นแหละ
คืนนั้นจะมีผ้าสีขาวสีทอง
ผ้าคลุมโต๊ะจีนเอามาห่อปืน
แล้วโบที่ผูกเก้าอี้ก็เอามาหุ้มเอาไว้แบบนี้
สีของโบสีของผ้ามันตรงกันเลย
คุณผู้ชมดูนะคะทีมข่าวของเราเทียบให้ดู
นี่เอามาห่อปืน
แล้วคุณผู้ชมปืนยังขึ้นลำอยู่เลยนะ

วัตถุพยานทั้งหมดไปประกอบสำนวนคดีนะคะ
อันนี้จุดแรกนะคะไปต่อกันเลย
จุดที่สองหน้าบ้านของในเก่ง
เจ้าตัวให้ข้อมูลว่าเอาปืนมาซ่อนอยู่ที่บริเวณหลังจักรยานของลูก
เอาปืนมาซ่อนหลังจักรยานของลูกอะวันหนึ่ง ครับ
แล้วก็ไปขุดดินฝังหลังกรงสุนัข
ระยะทางระหว่างบ้านกับจุดที่เอาปืนไปฝังห่างกันประมาณกิโลนึงค่ะ
นางใบเป็นน้าของเมียเก่ง
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเก่งมาบอกว่าที่บ้านกำนันเขามีงานเลี้ยง
แล้วช่วงดึกได้ยินเสียงเก่งกลับมาซักผ้า

แต่นางใบบอกว่าก็ปกตินะเก่งก็ซักผ้าตอนดึกเป็นเรื่องปกติ

เก่งทำงานกับกำนันนกมานาน

เก่งบอกว่าเก่งไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
นางใบบอกฉันก็พยายามจะถามเก่งนะ

แล้วก็เห็นเก่งทำงานบ้านกำนันนกมานาน

ปกติเก่งเป็นคนชอบพูดชอบคุย
แต่คราวนี้คือเงียบไม่พูดไม่บอกอะไรคนในบ้านเลย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนี่ยเอาปืนมาซ่อนเอาไว้ตั้งคืนนึง
ก่อนจะไปขุดหลุมฝังปืนเอาไว้ ไม่ไม่รู้เรื่องเขาเลยก็ยังถามว่าอ้าวเก่งแล้วเก่งทำงานกำนันเก่งไม่ไม่ไม่ไม่รู้เรื่อง

เป็นไปได้อาจจะโดนบังคับ ก็ไม่รู้ คือคือด้วยทำไมเขาก็ไม่คิดว่าเมื่อกี้รู้อะทำไมอะเขาทำอะทำไมเขาเขากล้าทำอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่คิดถึงลูกถึงเมียลูกก็เพิ่งจะอยู่ปหนึ่งเอง ทำไมเขาไม่คิดเมื่อกี้ยังรู้ตกใจเลยเมื่อกี้ โดนบังคับยังไงฮะ ไปต่อเลยค่ะตำรวจนำตัวในเก่ง
ไปที่โรงงานของกำนันนก
ก็คือจุดที่เกิดเหตุนะคะ

การขุดดินที่ใช้ขุดดินเพื่อซ่อนปืนนะคะ
เป็นเสียมด้ามไม้ขนาดเล็กค่ะคุณผู้ชม
ก็คือจากข้อมูลปืนที่ขุดเจอวันนี้เนี่ย
เป็นปืนสวัสดิการตำรวจ
ของร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุลสังกัดสพเมืองนครปฐม
ซึ่งขายต่อให้กำนันนก ครับ
และถูกส่งต่อให้ในหน่องมือยิง
ปืนที่อยู่ในมือในน่อง
วันที่ถูกตำรวจวิสามันที่โรงทูบร้างอะค่ะ
เป็นปืนที่มีชื่อของกำนันนก
เป็นเจ้าของที่กำนันนกให้หน่องเอาไว้เพื่อป้องกันตัว
นี่อันนี้คือเรื่องของอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ

ทางด้านของนางสาวคณิตถาอายุ สามสิบสี่ ปี
ผู้หญิงคนนี้คือเมียของในเก่งเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่า
หกกันยายนนั้นในเก่งเนี่ยหยุดงานและออกไปทำธุระส่วนตัว
แล้วก็มารับเธอกลับมาที่บ้านตอนหนึ่งทุ่ม
กำนันนกโทรมาบอกว่าเก่งไปเก็บแก้ว
และไปช่วยซื้อน้ำแข็งที่ออฟฟิศกำนันด้วย

ในเก่งกับกำนันนกก็รู้จักคุ้นเคยกัน
เพราะว่าเก่งเขาทำงานกับกำนันนกมาห้าปีแล้วครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ตอนที่เก่งขี่รถออกไป เธอเองเนี่ยยังไม่พอใจเลย
โมโหอยู่เลยว่าเฮ้ยทำไมต้องทำตามคำสั่งกำนันทุกอย่าง
คือบอกให้ซ้ายก็ต้องซ้ายบอกให้ขวาก็ต้องขวา

แล้วทำไมต้องไปทำงานทั้งที่เป็นวันหยุดของตัวเอง

เปิดใจให้สัมภาษณ์พิเศษกับไทยรัฐทีวีนะฮะ
โดยเก่งขี่รถออกไปประมาณสองทุ่ม
เพราะว่าตอนที่โทรมานะหัวค่ำหนึ่งทุ่มแล้วสองทุ่มออกไป
กลับมาอีกครั้งช่วงสามทุ่มกว่าครับ
พอมาถึงเนี่ยเมียในเก่งบอกว่า
ท่าทางของเก่งนั้นก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติไม่ได้มีพิรุธอะไรเลยนะ
ตอนมาถึงบ้านเธอไม่เห็นว่าเก่งเนี่ย
จะมีปืนหรือว่าเอาวัตถุอะไรไปหลบไปซ่อนที่ไหนยังไงเลย
ปกติแล้วลูกเนี่ยวัยกำลังสนครับ

ถ้าหากว่าจะเอาไปไว้ที่รถจักรยานนะ
เอาไปซ่อนเอาไว้ตรงนั้นตามข่าวที่บอกว่า

อืมมันคงไม่พ้นมือลูกหรือเปล่าแต่นี่ก็ไม่เห็นไง ค่ะ
พอรุ่งเช้าเจ็ดกันยายนเก่งขี่มอเตอร์ไซค์ส่งเธอไปทำงาน
จากนั้นเธอไม่รู้แล้วครับว่าผัวของเธอก็คือในเก่งเนี่ย

เก่งบอกแค่ว่าต้องไปทำงานที่บ้านกำนัน
เธอมารู้ข่าวอ้าวมีตำรวจโดนยิงตาย
อีกหนึ่งนายก็บาดเจ็บพยายามถามเก่งว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เห็นบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในงานเลี้ยงของกำนันนก
เก่งบอกว่ารู้ว่ามีคนยิงกัน
แต่ตอนที่เกิดเรื่องฉันไม่ได้อยู่ในงานฉันไปซื้อน้ำแข็ง
เก่งบอกกับเมียแบบนี้อันนี้เมียเล่าให้ฟัง

เช้าวันถัดมาเก่งบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปทำงานบ้านกำนันนกนะ
เธอก็เลยเตือนไปบอกว่าเธอเอาดีๆสถานการณ์มันเป็นแบบนี้แล้ว
หน้าสิวหน้าขวานเนี่ยไม่น่าไปยุ่งด้วยมั้งอย่าไปเลยไม่น่าเข้าไปทำงานอีกนะ
แต่เก่งบอกกลับมาบอกว่าไม่เป็นไรหรอก
เธอก็เลยพูดประชดไปบอกว่า นี่เธอรักลูกพี่เธอขนาดนั้นเลยหรือไง
ตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเนี่ยครับเธอก็พยายามมองพยายามสังเกตนะ
นี่มันแปลกไหมเนี่ย แต่เก่งไม่ได้มีพิรุษหรือว่ามีอะไรผิดสังเกตเลย ค่ะ
ไม่ได้รีบร้อนใดด้วยฮะนิ่งมากสงบมาก
เธอเชื่อว่าระดับกำนันเนี่ยคงไม่เอาปืนมาฝากไว้กับในเก่งโดยตรงหรอก
แต่อาจจะเอาไปฝากไว้กับคนอื่นก่อนที่คนคนนั้น
จะเอามาฝากไว้กับเก่งอีกทอดหนึ่งหรือเปล่า
แล้วคนเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องที่เอามาฝากก็หนีกันไป
ตอนนี้เธอเป็นห่วงมากฮะเป็นห่วงสามีของเธอ

จะใช่อย่างที่หนูพูดหรือเปล่าเป็นคนใช้ง่าย
ใครใช้ให้ทำให้ถืออะไรก็ถือก่อน ให้ถือก่อนตลอดเอ้ย
ฝากไว้ก่อนไว้เก่งน่าจะประมาณนี้หรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นกำนันไม่น่าใช่
คุณผู้ชมคะทีนี้มาถึงอีกหนึ่งประเด็นสำคัญครับ
คราวที่ตำรวจต้องสอบปากคำตำรวจ

ระดมตำรวจเป็นร้อยนายเพื่อมาสอบปากคำตำรวจที่อยู่ในงานคืนวันที่เกิดเหตุ
แล้วก็จะต้องมียุทธวิธีในการสอบปากคำตำรวจด้วยกัน
มีการแยกห้องมีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ

ตำรวจต้องมาสอบปากคำตำรวจกันเองเนี่ย
เมืองนครปฐมเช้าวันนี้มีการประชุมคณะทำงานของบิ๊กโจ๊กนะคะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเพื่อจะสอบปากคำตำรวจที่อยู่ในงานที่บ้านกำนันนกยี่สิบห้านายอะค่ะ
คืนวันที่หกกันยายนคืนที่เกิดเหตุ ทีนี้สอบปากคำพลเรือนสิบคนนะคะ
พลเรือนที่ว่านี้ก็คือคนงานในบ้านกำนันแม่บ้านเจ้าของร้านโต๊ะจีนพนักงานร้านโต๊ะจีนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
บรรยากาศการสอบปากคำแบ่งห้องประชุมแยกเป็นสองห้อง
ห้องแรกพนักงานสอบสวนและชุดสืบสวนหนึ่งคู่
จะนั่งประกบใกล้ชิดเลยเพื่อสอบปากคำตำรวจแต่ละนายอย่างละเอียดรอบด้าน
ส่วนอีกห้องจะเป็นที่นั่งพักระหว่างสอบปากคำซึ่งจะมีแม่และภรรยาของหน่องมือยิงรวมอยู่ด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกเขมรินพิสมัยผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีก็บอกว่า
เบื้องต้นนะคะตำรวจทุกนายที่ถูกสอบปากคำ
เครียดกันหมดเลยเครียดกันทุกคน
โอ้โหมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด
ส่วนพลเรือนที่เป็นคนงานในบ้านกำนันนะคะ
ให้การที่เป็นประโยชน์มากนะคะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี

คนงานนำเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
ส่งให้ตำรวจเพื่อนำไปทำลาย
และบุคคลที่ช่วยเหลือผู้ต้องหาทั้งหมดหลบหนี
ขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนเพิ่มเติมค่ะ อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับว่ามันมีพฤติการในลักษณะช่วยเหลือผู้กระทำความผิดหลบหนีหรือไม่นะครับมีการ
ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัตินะครับตามที่เราเรียกกันว่ามาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยนะครับสาระสำคัญก็คือการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัตินะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็เป็นขั้นตอนในการรวบรวมพยานหลักฐานว่า
ใครอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วทำอะไร
การกระทำของเขาถือว่าเป็นการปฏิบัติ

หรือปฏิบัติในสิ่งที่ผิด
หรือว่าไม่ปฏิบัติในสิ่งที่ต้องปฏิบัติ

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊ก
รองผบตรบอกว่าคดีนี้จำแนกตำรวจ
อยู่ในเหตุการณ์ออกเป็นสองสามกลุ่มแบบนี้นะคะ
ตำรวจที่เข้าไปปกป้องและพาคนร้ายหลบหนี
ตำรวจที่หลบหนีหลังเกิดเหตุไม่ยอมจับกลุ่มผู้กระทำความผิด
และสามตำรวจที่ทำลายพยานหลักฐานค่ะ
แบ่งเป็นสามกลุ่มแบบนี้นะคะสำหรับตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ ครับ
ถ้าสอบสวนแล้วใครมีส่วนเกี่ยวข้อง
จะขออนุมัติศาลออกหมายจับทันที
ส่วนความผิดฐานปฏิบัติหรือเล่าเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการสอบสวนให้ครบถ้วน
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะ
จากการตรวจสอบวัตถุพยานในที่เกิดเหตุยืนยันได้ชัดเจนแล้วว่า
คนที่สั่งให้หน่องท่าผายิงสารวัตรสิว

อันนี้บิ๊กโจ๊กบอกเลยนะว่าจากการตรวจสอบพยานแล้วมันชัดแล้วอะกำนันนกนั่นแหละเป็นคนสั่งถึงแม้ว่ากำนันนกจะให้
ปฏิเสธก็ตามประเด็นสำคัญเหล่านี้อยู่ในสำนวนคดีเรียบร้อยแล้ว
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ต้องหาด้วย
แล้วก็ไปสู้คดีอะไรก็ว่าไป
ทีนี้ตรงนี้สำคัญ
คือมันมีกระแสข่าวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่หน่องยิงสารวัตรสิวจนเสียชีวิต
มีชายชุดดำ เข้าไปทำอะไรบางอย่าง แล้วปล่อยให้หน่องหลบหนีไป ฮะ
จากการสืบสวนตำรวจคนนี้สังกัดอยู่ในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เป็นนายตำรวจที่สนิทกับกำนันนกมาก มีพฤติการสั่งการให้ขนย้ายและทำลายหลักฐาน
และบิ๊กโจ๊กบอกว่า ไม่ใช่แค่กระแสข่าว
ที่มิ้วพูดไปว่ามันเป็นกระแสข่าวมันคือเรื่องจริง

เป็นเรื่องจริงชายชุดดำมีจริงแล้วรู้แล้วด้วยว่าเขาทำอะไรบ้าง
ที่เป็นกระแสข่าวมันอย่างนั้นเลย
คือเป็นตำรวจที่ช่วยเหลือผู้ก่อเหตุให้หลบหนี
ฟังเสียงบิ๊กโจ๊กค่ะ วัตถุพยานในที่เกิดเหตุนะครับ หรือว่ามูลเหตุนะว่า
เนี่ยสั่งยิงไม่ยิงนะครับ วันนี้เราก็มีพยานหลักฐานที่น่าจะยืนยันได้ชัดเจนแล้วนะครับ จากการเอ่อเร่งสอบปากคำเมื่อวาน เอ่อวันนี้ก็มีพยานหลักฐานที่ชัดเจนแล้วว่าคนสั่งยิงนั่นคือกำนัน ว่า ชายชุดดำเนี่ยเข้าไปเหมือนทำอะไรบางอย่าง แล้วปล่อยให้หน่องเนี่ยหนีไป อันนี้ข้อเท็จจริง
เรื่องนี้มีเรื่องนี้มีจริงนะครับเมื่อวานก็สอบหมดแล้วรู้ตัวแล้วนะครับ
ว่าใครเข้าไปทำอะไรบ้างนะครับนะ
สรุปได้ว่าวันนี้มันมีการช่วยแน่นอน
แต่ใครช่วยบ้างเนี่ยวันนี้เรารู้อยู่แล้ว
นะครับนะก็เดี๋ยวก็จะดำเนินคดีให้หมด
นี่ไงชัดเจนคำตอบของบิ๊กโจ๊กนะคะ
ด้านพลตำรวจเอกวิศนุประสาททองโอสถเจรตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าจากการสอบปากคำตำรวจทั้งหมด

ว่ามีพฤติการที่เอื้อต่อกำนันนกยังไงกันบ้าง
มีเรื่องของการเรียกรับสวยไหม
มีเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์อะไรไหม

โดยเฉพาะประเด็นปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หนึ่งห้า

มีการปล่อยให้มีการทำลายพยานหลักฐานอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีตำรวจระดับผู้กำกับนั่งอยู่เนี่ย

ตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐานไม่มีการละเว้น
ความผิดทางวินัยเรื่องนี้โทษสูงสุดคือ

และเมื่อสักครู่นี้ที่น้องคิงรายงานไปว่ามีการขออนุมัติศาลออก

เป็นตำรวจทางหลวงซึ่งสารอนุมัติหมายจับแล้วสี่นาย
ล่าสุดค่ะมีรายงานว่ากำลังจะขอหมายจับเพิ่ม
ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมและสมุทรสาคร
และมีตำแหน่งระดับสารวัตร ระดับสารวัตร โอ้โห
ถือว่าเป็นยศสูงสุดในกลุ่มที่ถูกออกหมายจับ
ว่าเรื่องนี้คงต้องตรวจสอบขยายผลเพราะมีหลายแง่มุมที่เกี่ยวข้องมาก
และสารวัตรสิวจะต้องไม่ตายฟรี

จากนี้ไปที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นเนี่ยครับ
อันนี้คือหลักฐานสำคัญสำคัญเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ในค่ำคืนที่เกิดเรื่องประมาณสักสามทุ่มนิด
ที่บ้านงานจัดงานเลี้ยงสังสรรค์

เสียชีวิตหนึ่งนายเจ็บอีกหนึ่งนาย
คนก่อเหตุพากันหลบหนี

กล้องวงจรปิดตัวแรกจับภาพตอนสามทุ่มสิบนาทีคืนวันที่หกกันยายนที่ผ่านมา

กล้องตัวนี้เป็นเหตุการณ์หลังจากที่เกิดเหตุเสียงปืนดังลั่นแล้ว

กำนันนกและนายหน่องพากันขับรถหลบหนี
จากบ้านหลังที่จัดงานลูกศรสีแดง

จะมีกลุ่มกำนันนกและในหน่อง
ลองเพลย์ภาพอีกครั้งสามทุ่มสิบนาที
ไปแล้วแล้วก็มาอีกหนึ่งคันนี่ครับ
ตัวสำคัญจับภาพวินาทีการหลบหนี
กลุ่มกำนันนกและนายหน่องพากันขับรถยนต์ตามกันมาครับมุ่ง
หน้าเข้าทางวัดตะกล้อง วัดตะกล้องก็อยู่ใกล้กับบ้านกำนันนก
นะครับ นี่ฮะ มาเรื่อยๆเลยครับ มีรถยนต์สีขาวหนึ่งคัน และเหมือนมี
มอเตอร์ไซค์ขับตามมาด้วย แล้วมีกระบะด้วยครับ จากนั้นคลิป
ตอนสามทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีจะเห็นขบวนรถคันแรกฟอร์จูเนอร์สีขาวตาม
มอเตอร์ไซค์ตำรวจสองคันขับตามหลังและมีรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจ
คันที่ใส่เครื่องแบบตำรวจและใส่หมวกสีขาวด้วยฮะ
ครับหยุดภาพนิ่งให้ดู รถคันแรกฟอร์จูเนอร์สีขาว มอเตอร์ไซค์
ตำรวจสองคันขับตามหลังมาแล้วสังเกตดูดีๆมอเตอร์ไซค์ตำรวจ
คันนั้นยังใส่เครื่องแบบตำรวจและใส่หมวกสีขาวด้วยนี่
คือตอนสามทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีหลังเกิดเหตุยิงสารวัตรสิวเสียชีวิตและ
พันตำรวจโทวสินเจ็บสาหัส จากนั้นจะเห็นว่ามีกระบะสีขาว
ขับตามหลังมาติดติดครับ นี่นะฮะ กระบะสีขาวคันนี้ยังไม่
หมด ฟอร์จูเนอร์สีขาวหลังคาสีดำขับตามหลังมาอีกหนึ่งคันด้วย

เหล่านี้เป็นภาพหลักฐานสำคัญนะครับ แล้วมีมอเตอร์ไซค์ขี่ตาม
อีกสามคันคันแรกถ้าสังเกตดีๆคนที่นั่งมอเตอร์ไซค์มาสวม
เครื่องแบบสีกากีสวมเสื้อเกราะสีดำคันที่สองขี่มอเตอร์ไซค์สวม
เสื้อสีเหลืองคันที่สามขับตามหลังมาเป็นคันสุดท้ายผ่านกล้อง

นี่ฮะ มีนั่งซ้อนกันมาด้วยในบางคัน พอจะเห็นสีเหลืองๆไว้
เมื่อกี้ผ่านไปนะครับ จากนั้นจะเป็นคลิปวงจรปิดมุม
ตรงสวนหย่อมสังเกตตรงมุมจอซ้ายมือครับคุณผู้ชม จะเห็น
มอเตอร์ไซค์ขับผ่านที่สวนหย่อมแห่งนี้ นี่นะครับที่ลูกศร

ขับผ่านสวนหย่อมแห่งนี้โดยขับขึ้นไปทางข้างบนตรงมุม
พื่อจะลัดเลาะออกไปเจอกันที่บ้านในหน่องที่ราชบุรี
สิ่งที่น่าสังเกตก็คือถ้าหากขบวนรถดังกล่าว

ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยคือไปบ้านกำนันนกนะ
แต่ขบวนรถไม่ได้เลี้ยวกลับไปที่บ้านกำนันนก
อันนี้ขัดแย้งกับข้อมูลก่อนหน้า
ที่มีรายงานว่าหลังจากก่อเหตุแล้วย้อนกลับไปที่บ้านอีกครั้ง
ก็คือสรุปว่าถ้าใช้เส้นทางนี้ไปแล้วเนี่ย

เวลาผ่านไปสามทุ่มสี่สิบหกนาที
ได้วงจรปิดบันทึกภาพฟอร์จูเนอร์สีขาวครับ
ขับไปตามเส้นทางถนนตากล้องวัดละมุด
จะเห็นในหน่องขับรถผ่านจุดนี้ด้วยความเร็วครับ

เพราะว่าภาพแต่ละภาพค่อนข้างไว
แล้วมันมืด แล้วมันเร็วมาก ค่ะ

จับภาพรถคันเดิมผ่านเส้นทางถนนตากล้องวัดละมุด

ถ้าเลี้ยวขวาจะไปนครชัยศรีนครปฐมนะฮะ

ฟอร์จูเนอร์คันสีขาวที่เราเห็นกันมาตั้งแต่ตอนนู้น

แต่คาดว่าในหน่องเนี่ยแวะเปลี่ยนเป็นรถฟอร์ดเรนเจอร์สีขาว
แล้วก็หลบหนีมุ่งหน้าไปที่กาญจนบุรี
ไปเจออยู่ที่ท่ามะกากาญจนบุรีนะฮะ
เหล่านี้เป็นภาพหลักฐานสำคัญครับ
นี่ฮะ เข้าสู่วันที่ เก้า กันยายน
ประมาณเกือบเกือบตีสามก็จะเห็นภาพกล้องวงจรปิดรถในหน่อง
เหล่านี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญครับเชื่อมโยงไปสู่การไขคดี
และตามล่าตัวคนก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายสารวัตรสิวต้องไม่ตายฟรีครับ
เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็มันสะท้อนให้เห็นในเชิงโครงสร้าง
เชิงมหภาคของสังคมด้วย คือล่าสุดเนี่ยก็มีสสจากก้าวไกลออกมาเรียกร้องว่า ครับ
โอ้โหแบบนี้ไม่ได้พบตรย้ายไปให้หมดเลยได้ไหม
พวกตำรวจที่แบบไปซูฮกผู้มีอิทธิพลหรืออะไรแบบเนี้ย
แล้วคือล่าสุดนะคะนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
คุณสุธินคลังแสงแต่คุณสุธินก็บอกในลักษณะที่ว่า
ตามข่าวนี้มันก็ไม่ได้มีทหารไปเกี่ยวนะ
มันก็เป็นเรื่องราวของตำรวจนะแต่ก็พร้อมจะให้ความช่วยเหลือ
เรื่องของการขึ้นทะเบียนรายชื่อผู้มีอิทธิพลเนี่ย
เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยเขาแต่กระทรวงเราก็พร้อมสนับสนุน
คุณสุธินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
พูดถึงคดีกำนันนกบอกว่าก็ไม่ได้รับรายงานว่ามีทหารเข้าไปเกี่ยวข้อง
ก็กรณีที่คนตั้งข้อสังเกตว่าคนแบบในเครื่องแบบ ไปสนับสนุนผู้มีอิทธิพลอะไรแบบนี้ ครับ
ก็จริงแล้วมันเป็นนโยบายของกองทัพนะที่จะต้องดูแลกำลังพลให้อยู่ในระเบียบวินัยอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องของการขึ้นทะเบียนรายชื่อผู้มีอิทธิพลอันนั้นเป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยเขา
แต่กระทรวงกลาโหมก็พร้อมสนับสนุนหากต้องการข้อมูลอะไรค่ะ
ทหารที่แบบอาจจะไปสนับสนุนผู้มีอิทธิพลหรือหรือเรียกว่าแบบซูซูฮกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั้นจะเป็นนโยบายที่กองทัพจะต้องเคร่งครัดดูแลกำลังพล ให้ อยู่ในวินัยและมีประสิทธิภาพ สูงสุด
ของเราก็ไม่ใช่หน้าที่หลักหรอก ก็ให้ฝ่ายปกครองเขาทำ
แต่เมื่อเขาทำแล้วอาจจะมาขอข้อมูลเพิ่มเติม
หรือเมื่อกำหนดกลุ่มเป้าหมายแล้วจะให้กองทัพช่วยอะไร
ก็ร้องช่วยอะไรตรงนั้น
มีมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับกลาโหมไหมคะเรื่องที่กำนัน เท่าที่ตอนนี้เท่าที่ทราบตอนนี้ยังไม่เกี่ยวข้อง คนนี้ค่ะ

ก็เป็นคลิปงานวันเกิดของกำนันนกครับปีหกสี่
มีตำรวจไปร่วมงานกันหลายคนเลยตำรวจระดับบังคับบัญชา
ควรมีพฤติกรรมแบบนี้กับคนแบบนี้เหรอ แล้วตำรวจผู้ใต้บังคับบัญชา
จะทำงานอย่างตรงไปตรงมาได้ยังไง ประชาชนที่ไหนจะกล้าพึ่งพาตำรวจเวลาถูกรังแก
ผบตรควรพิจารณาย้าย ออกคำสั่งไปทั่วประเทศเลยได้ไหม
ว่าห้ามมิให้มีพฤติกรรมที่ทำลายเกียรติศักดิ์ตำรวจแบบนี้อีก
คือเป็นการโพสต์ต่อเนื่องจากเมื่อวานคุณวิโรธโพสต์ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
ก็คือโพสต์เมื่อวานนี้ก็โพสต์ยืนยันว่าสารวัสสิวท่านเป็นตำรวจน้ำดี
และขอความเป็นธรรมให้ด้วยค่ะ
เรื่องนี้คดีนี้เหตุการณ์นี้ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
และทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบทันทีครับ